ท่องเที่ยวเขาไปชมความงดงามของถ้ำพญานาคที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก
จะมีอะไรดีอะไรเด็ดบ้างนั้นไปดูกันค่ะ โอ้นครนายกนะ ครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี้แหละ
โอ้โหหยุดยาวไงน้องใบตอง
คุณชนะ เหลืองทองอร่าม
งานนี้ไม่ต้องปิดทองหลังพระอย่างเดียว
ปิดได้ทั้งตัวถูกตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าขององค์พระพุทธรูปเลย
นี่แหละสิ่งที่หลายคนนิยมค่ะก็คือมากราบไหว้ขอพรและมาปิดทองพระพุทธรูป
ไฮไลท์ของที่นี่คือแห่งนี้นั่นเอง
วังรัตนมณีมหานครบาดานนาคาราช
โหชื่อยาว ชื่อยาวเอาสั้นไหม

ไม่บอกอย่างนี้แต่แรก
ก็จะได้รู้ชื่ออย่างเป็นทางการ
เอาตัวนี้โอ้โหองค์ท้าเวสสุวรรณเพียบ
หลายสีหลายองค์ตามวันประจำวันเกิด
นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะค่ะถ่ายรูปตามจุดต่างเพื่อเป็นที่ระลึกด้วยนะ
แล้วหลายคนบอกโอ้โหเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเข้มขลัง
บางคนตะลึงงึงงันกับความอลังการเห็นไหม
เข้าไปมันเป็นเวิ้งใหญ่เลยนะคะ

แล้วก็มีปฏิมากรรมต่างมากมายที่อยู่ภายใน
มีมุมที่ดูอึมครึมมืดครึ้มเข้มขลัง
มุมก็สะท้อนถึงเรื่องของความเชื่อทางพระพุทธศาสนา
เป็นถ้ำที่สูงและใหญ่มากนะ
จริงค่ะเราก็เลยอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม
ไปถามพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อ

ท่านก็เมตตาให้นักท่องเที่ยวมากราบสการะ

ถ้ามาแล้วไม่ได้ให้ท่านเคาะหัวเหมือนมาไม่ถึงต้องมาท่านเคาะป๊อกซะหน่อย
เคาะเสร็จปุ๊บท่านก็แจกวัตถุมงคลให้ด้วย
นักท่องเที่ยวก็เลยมาต่อแถวเพื่อที่จะขอพร

ทางวัดมีที่จอดรถเอาไว้รองรับให้เพียงพอเลย

ประหนึ่งว่าไปเที่ยวด้วยไปไหว้พระด้วย

เยอะมากเนอะไม่น่าจะหมดนะเอาจริง
เพราะฉะนั้นลองวางแผนให้ดีจะต้องไปตั้งแต่กี่โมงยังไงนะ
หรือว่าใครสนใจนะไปได้นะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
วันเสาร์และวันอาทิตย์นะส่วนวันหยุดนักขัตตะเริกเพิ่มเวลาให้หน่อย
คือเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะก็ไปได้ถึงหกโมงเย็นเช่นกันที่นครนายกค่ะ